โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ

ผลฟุตบอลโลกคุณผู้ชมนะคะ

เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการจับสลากผู้โชคดีนะคะ

และแน่นอนนะคะว่าศิลปินคนบันเทิงยังคงเดินทางมาเยี่ยมกองคัดแยกกันทุกวันจริงๆค่ะ

โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะถูกไปรษณีย์

ติงค่ะติงค่ะอูนี่เพลงนี้ก็ดังนะคะ
น้องทั้งหกคนโอ้โหคุณผู้ชมเรียกว่าเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บ

กรี๊ดเลยคือเขาดังมากนะคะ
เดินเยี่ยมชมถ่ายรูปกับน้องนักศึกษานะคะที่มาช่วยกันแบบคัดแยกค่ะ

นอกจากนี้นะคะยังมีสี่สาว member ศิลปินไอดอลนะคะ
กันมอบเสียงเพลงปลูกใจให้กับน้องที่มาช่วยงานคัดแยกด้วย
เรียกว่าบรรยากาศมันคึกคักจริง

รู้สึกตะการตามากเพราะว่าได้เห็นบรรยากาศ
แล้วพวกเราก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่แบบมาให้กำลังใจแบบว่า
ช่วยกันคัดแยกลุ้นผลว่าใครจะได้แบบว่าเป็นผู้โชคดีในการทายครั้งนี้ด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจที่แบบเออได้มาเห็นบรรยากาศการคัดแยกจริง

ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาให้กำลังใจกับทุกคนนะครับ
ที่กำลังคัดแยกปริศนีย์กันอยู่
ก็จะบอกว่าขยันขันแข่งกันมากเลย
แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่เราเดินเข้ามาแบบลงรถใช่ไหม
มีการแบบเปิดแบบ standby หลอกแล้วก็ติ่งค่าด้วย
ก็สำหรับรางวัลนะครับร่วม สิบห้า ล้านบาทเลยนะ
มีทั้งรถมีทั้งเงินสด
โอ้โหเรียกว่าต้องมารอลุ้นกันดีกว่า
ใครจะได้รับไปนะก็ขอให้ทุกคนที่ส่งผลทายบอลมาเนี่ย
ก็โชคดีแล้วกันนะครับ เฮงๆ คุณผู้ชมใครทายผลอาร์เจนตินาเป็นแชมป์ฟุตบอล
โลกนะคะ อดใจรออีกสักนิดค่ะ ไทยรัฐของเรากำลังเร่งมือค่ะ คัดแยกกันอย่างขมักเขม้นเลยล่ะค่ะ ต้นปีหน้าของรางวัลมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาท พร้อมจับแจกถึงมือผู้โชคดีแน่นอน เชียร์บอล อืม อืม
ที่มันเฮลั่นรับโชคที่สำคัญติดตามบันเทิงไทยรัฐเพราะมีดารามาคัดแยกทุกวัน โอ้ยน่าถึงว่าเดี๋ยว
นี้อยู่แต่โกดังไทยรัฐ ไม่ค่อยเข้ามาที่ตึกนี้สักเท่าไหร่ เออ แล้วก็ไปซ้อมเต้นลาลาลาลา เออเออเออเอออะอะเอะอะเต้นตลอด